นักศึกษาสาวที่ชนบุรีมีชายหนุ่มคนหนึ่งนะขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
พอตามมาทันปุ๊บถอดกางเกงเลยฮะ

คุณผู้ชมไปดูภาพเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดจับภาพดูนะดูชายคนนี้

เลย โชว์เลยแบบนี้ก็ได้นะ อ้าวโชว์แล้วไปยังไงแล้วเดินกลับพอใจแล้ว

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในซอยคนเฮงตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าชายคนนี้เขามีอาการเป็นโรคจิตครับคุณผู้ชมนะไม่ได้ปกติเหมือนคนทั่ว
ปกติก็ไม่น่าจะมาโชว์ของลับให้ใครต่อใครดูนะ
ปีนี่แหละขี่รถจักรยานยนต์ไปจอด จอดปุ๊บเดินเข้าไป ถอดกางเกงโชว์อวัยวะเพศให้ผู้หญิงดูจากนั้นก็ขี่รถออกไปนะครับไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านี้นะฮะ
ผู้หญิงสาวที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับเล่าให้ฟังเหตุเกิดเช้าของเมื่อวานเธอเนี่ยกลับมาจากทำธุระก็กำลังจะเดินเข้าซอย
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงเหมือนมีคนขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมา แล้วได้ยินเสียงผู้ชายตะโกนว่าตะโกนมาถามนะก็เลยหันไปมองไปพบภาพอุจจาตาคุณผู้ชมเธอก็ตกใจมาก
คือก่อนที่เขาจะถอดกางเกงนะเขาตะโกนตะโกนไปหาน้องผู้หญิงก่อนพอผู้หญิงหายมาปุ๊บถอดกางเกงให้ดูนะฮะเธอก็ตกใจมากแล้วก็รีบเดินกลับเข้าห้องไปเลยนะครับ

ใส่หนูก่อนครั้งแรกหนูก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้มอง
แล้วครั้งที่สองเขาทำเสียงดังมาก

ใช่ไปครึ่งขากางเกงขายาว

เขาก็บอกว่าชายคนนี้โรคจิต

มีคนเห็นอยู่ใกล้ชุมชนนี่แหละ
ก็อยากให้มีเจ้าหน้าที่เร่งไปตรวจสอบ
ตามจับกลุ่มไปไปบำบัดดูแลหน่อยดีไหม